แหมพอลมหนาวมาแล้วก็ว้าวุ่นเลยหาที่เที่ยวค่ะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้ว
พาคุณผู้ชมมาสัมผัสอากาศแบบเย็นสบายอะ
ปางอุ๋งไงคะปางอุ๋งแม่ฮ่องสอน
มายากมาลำบากแต่ก็ต้องมาเพราะคุ้มค่าจริง
โดยเฉพาะช่วงเช้าแบบนี้นะสัมผัสอากาศเย็น
ช่วงนี้แม้ว่าลมหนาวเขาจะถอยหลังไปแล้วเนี่ยแต่ก็ยังเย็นอยู่นะคะ
จะเห็นว่าตรงนี้ค่ะทางตอนบนของประเทศไทยยอดดอยยอดภูนี้
ปางอุ๋งอยู่ตรงนี้ฝั่งตะวันตกของภาคเหนือตรงนี้เลยนะคะ
อากาศยังเย็นแต่ว่าเป็นความเย็นที่เกิดตั้งแต่ดึกจนถึงช่วงเช้าค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดสภาพอากาศแบบนี้ยังคงเป็นตัวเดิมนะคะ
ก็คือลมหนาวจากประเทศจีนแม้ว่าตอนนี้จะอ่อนกำลังลง
แล้วก็ถอยร่นลงไปเล็กน้อยนะคะแต่ก็ยังส่งความเย็นให้กับประเทศไทย
โดยเฉพาะตอนบนได้อยู่เล็กน้อย
พอเขาถอยร่นไปแบบนี้ก็เป็นการเปิดโอกาสให้ลม
ซึ่งอยู่ด้านข้างสองฝั่งหอบเอาฝนเข้ามา
และตอนนี้ลมมรสุมประจำฤดูเขาก็ยังคงทำงานอยู่นะคะ
และร่องฝนก็ทำให้ร่องฝนพาดผ่านตรงนี้
หลังจากที่เขาเคยอยู่ตรงนี้ค่ะ
ฝนก็เลยเกิดขึ้นตรงร่องฝนพอดีไง
ช่วงเช้าจะไม่มีฝนแต่ฝนเริ่มก่อตัวและตกได้จริงจัง
ช่วงบ่ายตรงที่มีร่องฝนก็คือตรงนี้นะคะ
ภาคใต้ตอนบนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ภาคตะวันออกและอาจจะมีเกี่ยวภาคอีสานตอนล่างด้วย
ก็ยังคงมีฝนได้นะคะประมาณ สองถึงสาม วัน
ส่วนคลื่นค่ะคลื่นขอเอียงนิดนึงนะคะ
จุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้ประมาณสองเมตร
ส่วนอ่าวไทยค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ไม่ทันค่ะคลื่นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ค่ะแต่ หนาวฝน แต่จุดที่ไม่มีฝนน่ะ
อากาศร้อนจังเลยอุณหภูมิอาจจะทะลุสี่สิบองศาได้เลยนะคะเห็นไหมคะ
หนึ่งวันมีสามฤดูอากาศแตกต่างกันมากเลยดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ